จะพาคุณผู้ชมนะคะไปหาสถานที่ท่องเที่ยวสวยค่ะ
ต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยไปท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่พอนะคะ

วันนี้ก็เลยมีสถานที่ที่อยากจะพาสาวสวยไปนะคะ
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราที่จะร่วมเดินทางวันนี้เป็นสาวสวย
ต้อนรับพี่หนูแหม่มสุริวิภา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้ยินดีอย่างมากที่ได้
ใช่ เห็นแต่ทางบ้านนั่งดูเป็นแฟนรายการ
ขอบคุณค่ะ ใบตองใบเตยใบนา ไม่ใช่ครับ คนนู้นเอาใบตองถูกแล้วแต่พวกเรานี่คุณชิ ค่ะ คุณจะ และ อันนี้คุณชะ ชนะ ชนะชนะค่ะ ดีพี่มากค่ะพี่หนูแหม่ม เนาะยินดีมากๆนะที่มาในวันนี้มาร่วมเที่ยวกับเรานะฮะ ไปค่ะอยากไปพาไปไหนคะวันนี้วันนี้พาไปบ้านชนะใช่พิษณุโลกค่ะพี่หนูแหม่มเดี๋ยวจะพาพี่หนูแหม่มไปถ่ายรูปที่ทุ่งดอกไม้สี พิษณุโลก
วยๆตามสไตล์สาวๆอย่างเราเลยจ้าไปค่ะ นี่ เลยไปที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็กลับมาเปิดเป็นทุ่งดอกไม้สลับสีสันสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมกันแล้วนะคะสวยมากๆเป็นความงามทางธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาหินปูนที่เขาเรียกกันว่ากุ้ยหลินของเมืองไโอ้โฮ ทยเลยนะ หลังจากที่ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดกันมานานหลายเดือนนะคะกลุ่มเกษตรกรเขามีการปรับพื้นที่อะฮะ

มานักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวชมกันเยอะแยะแล้วนะคะนี่ค่ะคือจริงๆทางสวนเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ดอกไม้ที่บานเนี่ยมีหลายชนิดมากๆรอให้นักท่องเที่ยวมากันนะคะพี่หนุ่มแหม่มพร้อมไหมคะจะพาไปถ่ายรูป ค่ะ และ นี่ค่ะเขาบอกว่าปัจจุบันชาวบ้านที่นี่นะคะก็ตื่นตัวทางด้านการท่องเที่ยวมากขึ้นด้วยแล้วก็เลยทำให้พร้อมมาก เลย สวยมาก
การถ่ายรูปพี่หนูแหม่มเองเขาก็ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปมาเป็นไวรัลเลยสวยมาก